ส่วนคดีนี้ดิฉันว่าก็โหดร้ายไม่แพ้กันคุณบุ๊คค่ะ
วัยรุ่นเจ้าถิ่นค่ะมากันกว่าสิบคนมาเยอะจริงจริง
แล้วขับรถไล่ล่าแบบปิดหมู่บ้านเลยทำร้ายทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ที่กลุ่มนี้เขาไล่ล่าค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปไปเลยนะคะ ครับ
รถของผู้เสียหายหนีตายเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วเนี่ยคือคนที่ตามเข้ามาค่ะ

มีทั้งกระบะตู้ทึบมีทั้งมอเตอร์ไซค์อีกหลายคันนะคะ
ตามมาล้อมกรอบคือเป็นสิบสิบคนนะคะ
หลังจากนั้นพอเขาเจอตัวพอเขาล้อมเอาไว้ได้เนี่ยนะคะ
เขาก็เปิดประตูรถคันนี้ค่ะ
เปิดจากทางด้านผู้โดยสารหลังฝั่งซ้ายก่อน
ตรงนั้นเนี่ยนะคะมีผู้ชายนั่งอยู่

หลังจากนั้นมาที่ฝั่งขวาตรงนั้นคือผู้หญิงนั่ง โอ้โห

แล้วที่เห็นคือกระทืบนะคะ
คือกระทืบแล้วจับศีรษะโขกพื้นอีกหลายครั้ง
คือตามรายงานพอเขาดูกล้องนี้ดี
คือคนที่ลากลงมาก็คือเป็นผู้หญิงด้วย

ส่วนใหญ่ก็กรูไปที่ผู้เสียหายที่เป็นผู้ชาย
คือเมื่อกี้ก็เยอะแล้วนะมาอีกค่ะ

ถูกรุมกระทืบแล้วถูกมีดฟันด้วยค่ะ

ก็แยกย้ายกันไป
โอ้โหคือเห็นแล้วแบบใจเต้นเลยค่ะนะคะ
คลิปนี้เห็นชัดเลยคุณลากลงมากระทืบศีรษะเนี่ย
คือคนเป็นสิบอะแล้วลุมคนสามคน

คือล้อมล้อมรถไว้หมดเลยไม่สามารถหนีไปไหนได้
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทร
โครงการ สิบสี่ นะคะที่สมุทรปราการราวๆตีสองของคืนวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา

สมมุติชื่อว่านายซีอายุสามสิบเอ็ดปี
ตอนนี้ยังนอนโรงพยาบาลอยู่เลยค่ะ

คือไม่รู้กี่คนลุมเขาอะค่ะ
เข็มศีรษะแตกใบหน้าปากหูฉี่ค่ะ
ก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกคืนนั้นเนี่ยสี่ทุ่ม
เขาไปสั่งสรรค์กับเพื่อนชายหญิงรวมกันทั้งหมดเจ็ดคน
ที่ร้านเหล้าแถวบางปู
แล้วจู่กลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามาบีบคอกับตบหน้าเขา

เขาก็เลยไปบอกเพื่อนว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

กลุ่มคู่กลุ่มนี้เห็นเขาเดินออกมา
ก็พยายามจะเข้ามาทำร้ายอีก
กับเพื่อนอีกคนนึงนะคะนางสาวบีเนี่ย
ขับรถมารับหน้าร้านให้ออกไปจากจุดนี้
ปรากฏว่ากลุ่มคู่กรณียังไล่ล่าคว่างปลาสิ่งของ
แล้วตามไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเข้าไปถึงหมู่บ้านเลย
แล้วก็เนี่ยค่ะเกิดเหตุการณ์อย่างในคลิป

แล้วก็เปิดประตูกระชากลงมาจากรถแล้วทำร้ายร่างกาย
ส่วนสาเหตุเนี่ยเขารู้ค่ะว่าเกิดจากอะไรเขายอมรับบอกว่ามีผู้หญิงสองคนนั่งร่วมโต๊ะที่นั่งร่วมโต๊ะกับเขาเนี่ย
แต่เขายืนยันบอกไม่ได้รู้จักกันมาก่อน

อ่าคุณโดนอะไรมั่ง
ทั้งมีดสนับมือพี่แล้วก็อิดที่แน่ๆเป็นอิดเพราะว่ามีดมันฟันผมไม่ได้หรอกเพราะว่าติดรถ
ไปจีบหรืออะไรยังไงใช่ไหมฮะ ไม่ครับผมไม่ได้คุยกับเขาเลยคลิปผมก็มีมีคนถ่ายคลิปก็อยู่ว่าผมผมก็นั่งกับเพื่อนผมสามคนผมก็ไม่ได้เต้นอะไรผมก็ยืนเพราะว่าโต๊ะมันเต็ม
คุณก็ไม่ได้จีบเขาเขาก็ไม่ได้รู้จักคุณ
เนี่ยค่ะตำรวจสพบังปูตอนนี้ก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานนะคะ
โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดตรงทางเข้าหมู่บ้าน
เบื้องต้นพบว่าผู้ก่อเหตุมีมากกว่าสิบรายค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าผู้เสียหายอาการดีขึ้น

ตอนนี้ก็ไปสอบปากคำพยานที่ใกล้กับที่เกิดเหตุก่อนค่ะ
ก็อุกอาจโหดร้ายจริงค่ะนะคะ